ความคืบหน้ากรณีกลุ่มวัยรุ่นรุมกันทำร้ายร่างกาย
แล้วก็แทงผู้โดยสารชายบนรถเมษายหนึ่งสามสี่จนบาดเจ็บสาหัส
ล่าสุดตำรวจรวบรวมหลักฐานจากกล้องวงจรปิดที่อยู่บนรถ
จนสามารถออกหมายจับผู้ต้องหาที่ก่อเหตุได้แล้วสามคนนะครับ
ส่วนสาเหตุนั้นมาจากการเขม่นหน้ากัน ติดตามจากรายงานครับ นี่คือคลิปสุดอุกอาจแบบไม่สนกฎหมายและไม่แคร์สายตาคนที่อยู่บนรถเมล์สาย หนึ่งสามสี่ ของวัยรุ่นกลุ่มหนึ่ง ที่โลกโซเชียลนำมาแชร์ไว้ หลังร่วมกันซัดหมัดใส่คู่อริแบบไม่ยั้ง ไม่หนำใจยังคว้ามีดแทงซ้ำเข้าไปอีก
ก จนวัยรุ่นชายที่ถูกรุมทำร้ายบาดเจ็บสาหัส ซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเวลาประมาณหนึ่งทุ่มของวันศุกร์ที่ สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมา
สาเหตุของการทะเลาวิวาสนั้นชายวัยรุ่นที่ถูกทำร้ายบอกว่า
วันเกิดเหตุเขากำลังขึ้นรถเมย์สายหนึ่งสามสี่
หลังจากนั้นกลุ่มของคนที่ทำร้ายก็ขึ้นมาด้วย
ก่อนที่จู่หนึ่งในนั้นจะถามหาเรื่องเขาว่า
ดึงหน้าใส่เหรอ ก่อนที่เขาจะตอบกลับไปว่าดึงหน้าอะไร
แต่คนกลุ่มนั้นไม่ฟังจึงเข้ามาชกต่อยทันที
โดยผู้เสียหายยืนยันไม่รู้จักและไม่เคยมีเรื่องบาดหมาง
กับกลุ่มวัยรุ่นที่มาทำร้ายมาก่อน
พร้อมเผยว่ากลุ่มนั้นมีความตั้งใจที่จะต้องการหาเรื่องแน่นอน
ไม่เท่านั้นมีความตั้งใจจะฆ่ากันให้ตาย
เพราะมีหนึ่งในกลุ่มวัยรุ่นเตรียมชักปืนที่จะออกมายิงด้วย
ส่วนอาการบาดเจ็บขณะนี้ยังคงเจ็บแผลอยู่
เวลาพูดหรือหายใจก็รู้สึกเจ็บ
โดยขณะนี้กำลังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
แทงจากข้างหน้าครับตรงสะดือครับทะลุออกไปหลังเลย ครับแล้วเขาก็ดึงมีดออกแล้วก็แล้วก็หนีไปข้างหน้าตรงประตูทางออกผม ก็ตามไล่แล้วเขาก็ควักปืนยิง ไอ้ไอ้คนหนึ่งก็ควักปืนออกมาจะยิง แล้วก็ยิงเลยครับยิงนัดแรกไม่ออกเขาอืมอืมเออ
ได้นำภาพจากกล้องวงจรปิดจุดต่างมาเปรียบเทียบ
พร้อมนำตัวผู้ที่เกี่ยวข้องมาสอบปากคำ
ได้ให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์สำคัญหลายอย่าง
ซึ่งล่าสุดได้ขอหมายจับผู้ที่ก่อเหตุสามคน
คือนายเก็ต นายอาร์ต และนายเชษ

คนที่สองเป็นผู้ใช้มีดแทง
และคนที่สามเป็นคนที่ลงมือชกต่อยทำร้ายร่างกาย
ขณะที่ข้อหาที่สามวัยรุ่นต้องรับกรรมที่ทำไป

คือทำร้ายร่างกายผู้อื่นให้ได้รับบาดเจ็บสาหัส
พกพาอาวุธมีดไปในที่ชุมชน

และพกพาอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
ซึ่งขณะนี้ตำรวจเร่งติดตามตัวพร้อมประสานญาติ
ให้นำตัวทั้งหมดมาดำเนินคดีในไม่ช้านี้

ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายให้ถึงที่สุด
เพราะถือว่าเป็นภัยต่อสังคม
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน